ก็ดิ่งลงมาเก้าสิบองศาเหมือนกัน ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ
บนถนนในกรุงเทพนี่แหละรถยนต์เนี่ยเขาจอดติดไฟแดงกันอยู่
มีภาพไหมฮะขอดูเลย นี่ฮะ ทิ้งดิ่งมาเลยค่ะ
คันสีขาวคันนี้นี่ฮะ ก้อนอิดตกลงมาจากทางด่วน
ไม่ใช่ก้อนเล็กเล็ก เขาบอกก้อนเท่าหมวกกันน็อกอะ
ก็ดูความสูงความแรงแล้วก็ความใหญ่ที่มันตกลงมา
กระจกหน้ารถปกติมันจะเหนียวหน่อยใช่ไหม
นี่ฟุบลงไปเลยนะฮะ โอ้โหแล้วมีคนนั่งอยู่
เบาะข้างคนขับไหมคะ เคราะห์ดีมากนะพี่อุ๋ย ไม่มีฮะ
ถ้ามีคนนั่งนี่ไม่รู้จะยังไงเลยนะ ก็คนขับรถเขาบอกว่า
เขาต้องนั่งเบาะนี้แน่นอน

นี่เป็นใต้ทางด่วนพิเศษศรีรัฐนะ
ช่วงแยกมารยาทดีนะครับท่านผู้ชมครับ

นี่งงเลยครับคนขับรถลงมานี่งงเลย
บ่ายโมงนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายโมง

วันนี้เขาเอาคลิปเนี่ยมาโพสต์ในสังคมออนไลน์
เพื่อจะถามเรื่องความคืบหน้าทางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
คือไอ้อิดขนาดเท่าหมวกกันน็อกที่หล่นลงมาใส่กระจกหน้ารถเขาเนี่ย
มันทะลุเข้าไปในตัวรถเลยนะครับ
ผู้ที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยบอกว่าตอนนั้นตกใจมาก
ตกใจจนแบบนี่ด้านในนะฮะ เนี่ยก้อนอิดดูสิคะ
ใหญ่จริงนะ ถือว่ามันทะลุลงมาเลยฮะ ค่ะ
แล้วตรงนี้ถ้ามีคนนั่งอยู่โดนแน่นอน โดนแน่นอนนี่ฮะ ใช่
ถ้าลงมาตรงคนขับก็โดนคนขับแน่นอน
เขาบอกตกใจจนตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นนะฮะ
ไม่รู้จะโทรหาใครเลยตอนนั้นแบบตกใจไม่หมด
โชคดีมีป้อมตำรวจอยู่ใกล้นะครับตำรวจก็มาช่วยขยับรถออกไปนะ
ป้องกันเผื่อจะมีอิดร่วงตามลงมาอีก
แล้วก็โชคดีอย่างที่เราคุยกันวันนั้นไม่ได้มีภรรยาไม่ได้มีลูกไปด้วย ค่ะ
ขับไปคนเดียวโอ้โหนี่ฮะหลังจากนั้นก็โทรไปแจ้งกับบริษัทนะ
บริษัทก็ส่งคนมาดูแลนะตอนนี้ยังตกลงกันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ
การดูแลเยียวยาต่างนะครับจิตใจตอนนี้เขาก็ยังไม่เป็นปกตินะฮะ
เพราะว่ายังหลอนทุกคืนถึงขั้นฝันร้ายกลัวจะเกิดเหตุการณ์อีก
สภาพรถเนี่ยต้องเปลี่ยนต้องเคลมชิ้นส่วนรถอยู่หลายชิ้นด้วยกันเขาบอก
ล่าสุดเราลงพื้นที่ไปนะครับจุดเกิดเหตุบริเวณไฟแดงแยกมารยาทดีนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดจอดรถเลยนะฮะที่ผู้เสียหายเขาเจอในวันนั้นนะครับ
มองขึ้นไปข้างบนเป็นคานของทางด่วน นี่จะเห็นว่ามีรอยสึกที่เป็นจุดเดิมของก้อนอิฐเนี่ยนะฮะที่มันร่วงหล่นลงมานะครับ
จุดนี้เนี่ยมีพวกเศษปูนชิ้นเล็กชิ้นน้อยหล่นมาจากทางด่วนเนี่ยพวกนี้มันจะมีอยู่บ้าง
แบบนี้นะฮะ คุณนัทวิทย์นะครับเป็นผู้เสียหายเจ้าของรถนะฮะ
จอดติดไฟแดงแยกมารยาทดีอยู่ๆตามภาพเลยก้อนอิดขนาดใหญ่เนี่ยก้อนเท่าหมวกกันน็อกหล่นลงมาทะลุกระจกหน้ารถ
ตกไปถึงคอนโซลนะฮะโดนคอนโซลหน้าก่อนแล้วเด้งไปที่เบาะคนนั่งข้างคนขับ
ตอนที่มันเด้งขึ้นไปเนี่ยมันเป็นช่วงศีรษะพอดี ถ้าวันนั้นมีภรรยานั่งอยู่ด้วยมีลูกนั่งมาด้วยเนี่ย
บาดเจ็บแน่นอน ไม่รู้จะถึงชีวิตหรือเปล่าถ้าเข้าศีรษะ
ใช่ใจหายเลยอะแบบล่วงลงมาขนาดนี้ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่จากบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้านะครับติดต่อมาพูดคุยเรื่องค่าเสียหาย
แล้วเรื่องเนี่ยมันเงียบหายไปหลายวันนะคุณนัทวิทย์บอกนะครับ
โดยส่วนตัวเนี่ยเรียกร้องค่าเยียวยาไปเจ็ดแสนบาท พร้อมกับรถเก๋งคันใหม่
เอารุ่นเดียวกับคันที่ขับไปแล้วเสียหายนี่แหละ ถามว่ามันมากเกินไปหรือเปล่า
คุณนัทวิทย์บอกว่าผมมองว่ามันไม่ได้มากเกินไปถ้าเทียบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะเหตุการณ์นี้เนี่ยมันถึงขั้นเจ็บหนักสาหัสหรือว่าตายได้
คิดในมุมกลับกันถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยผมโดนเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไง
ช่องตรงนี้ถ้ามองไปจากด้านบนนะฮะ มันเป็นอิดคานของทางด่วนอะ
จังหวะมันหล่นปึ้งลงมาเลยเนี่ยฮะ
ลักษณะคือการหล่นหล่นแรงขนาดไหนฮะ
หล่นแรงแบบเสียงดังมากครับ แบบตั้มแบบ รถสั่นนะครับโชคขยับอะ
กระจกแตกได้นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วเพราะว่าก้อนอิดที่ตกมานี่ขนาดเท่าแบบ
หมวกกันน็อกได้ครับมันลงคอนโซลครับแล้วมันเด้งเข้าหัวเบาะ
ก็คือถ้านั่งอยู่ก็คือจะเข้าหน้าครับเพราะให้ผมเรียกร้อง เรียกร้องไปครับ
ก็ผมก็เรียกร้องไปแล้วเหมือนเขาเพิ่งนัดคุยกับผมเมื่อเมื่อหกเจ็ดวันที่หกวันที่แล้ว
เหมือนเหมือนเจรจาต่อรองอะไรอย่างนี้ครับต่อรองก็ยังต่อรองกันได้ไม่ลงตัว
เขาบอกว่าต้องเอาเรื่องนี้ไปยื่นอีกสักอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะครับ
เราก็สอบถามไปยังบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้าจำกัดด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เกี่ยวกับเรื่องการเยียวยาชดใช้ต่างๆนะครับซึ่งทางบริษัทเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุ
ก็ได้ติดต่อกับผู้เสียหายไปแล้ว ติดต่อทันทีด้วยแล้วก็ได้แสดงความเสียใจ
และขอรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยจะรับผิดชอบดูแลเรื่องการซ่อมรถ
แล้วก็ค่าชดเชยต่างระหว่างไม่มีรถใช้งานนะแล้วก็ได้หารือเรื่องความรับผิดชอบ
เกี่ยวกับการดูแลค่าเสียหายอื่นอื่นไปด้วยแต่อาจจะมีการบกพร่องเรื่องการติดต่อกับผู้เสียหาย
เกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้า ทางผู้เสียหายก็เลยอาจจะเข้าใจผิดว่าหายเงียบไปนะ ค่ะ
ส่วนทางผู้เสียหายที่เรียกเรื่องของเจ็ดแสนแล้วรถคันใหม่เนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปดูกันว่าเขาจะหาจุดตรงกลางตรงไหนแบบไหนอะไรยังไง
ขณะเดียวกันเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ความเสียหายต่างของพื้นที่ทางด่วนหรือว่าคานเนี่ย
ตรงนี้เขาบอกว่าเขาได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปบำรุงรักษา
แล้วให้มีความมั่นคงแข็งแรงไม่ให้ตกลงมาอีก

น่ากลัวจริงค่ะแบบนี้เวลาเราขับรถใต้สะพานเราหวัดระแวงไปเลยนะ ลอยแน่นอน

โอ้โหก็โชคดีนะฮะที่ไม่เร็วนะมากกว่านี้นะครับ